ข่าวดีของทัพนักกีฬาไทยเมื่อพาดาศักดิ์ตันวิริยะเวชกุลได้โคต้าในกีฬาเทเบิลเทนนิส
เป็นโคต้าที่สามไปโอลิมปิกที่บราซิลกลางปีนี้ครับ
โดยพาดาศักดิ์นั้นได้โคต้าจากการที่ สอง นักกีฬาฮ่องกงที่เป็นมือ สาม และ สี่ ของประเท

ขอถอนตัวไปครับนั่นทำให้พาดาศักดิ์ที่เดิมอยู่อันดับที่ สิบสาม
ขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นโคต้าสุดท้ายของเอเชีย
ที่จะได้ไปโอลิมปิกที่บราซิลกลางปีนี้
ส่วนทางด้าน
กรณีของเงินรางวัลของทางด้าน
น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันหญิงมือหนึ่งของโลก

จะมีการเสนอต่อคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
ในวันนี้ครับได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุน

สองแต่ยังคงไม่มีการนำเสนอในเรื่องนี้เข้าพิจารณาในที่ประชุมครับ
ส่วนผลแบตมินตันชิงแชมป์เอเชียครับไปดูกันหน่อยที่แข่งขันกันที่ประเทศจีนนะครับ
ในรอบสองหรือว่ารอบสิบหกคนสุดท้ายครับหญิงเดี่ยวนะครับ น้องเมรัชนกอินทนนท์
มือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่าแพ้ให้กับไซยากะซาโตะมือ สิบสี่ ของโลกจากญี่ปุ่นไป หนึ่งต่อสอง เกมครับ
ต่อ สิบเจ็ด สิบหกต่อ ยี่สิบเอ็ด และ สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะอาจจะทำได้ ไม่ถึงฝันนะคะที่เราจะต้องป้องกันแชมป์
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะเล่นเกมที่ดีแล้วเมย์เองก็จะก็เสียง่ายค่ะ
แล้วก็รายการต่อไปก็จะพยายามทำผลงานของตัวเองให้ดี
รายการต่อไปก็น่าจะเป็นการแข่งขันประเภททีม
ก็หลังจากนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เยอะๆแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถึงจะแพ้นะครับแต่ก็ยังเป็นมือหนึ่งต่อ
แล้วก็มองในแง่ดีน้องเมย์จะได้พักมากขึ้นนะครับ
จะได้พร้อมสำหรับรายการต่อไป

นิชออนจินดาพลแพ้กับชนะในวาว
มือห้าของรายการจากอินเดียไปศูนย์ต่อสองเกม

บุญศักดิ์พลชนะแพ้ให้กับทางด้านทอมมี่ซูกิอาโต้
จากอินโดนีเซียไปศูนย์ต่อสองเกม
ขณะที่คู่ผสมรอบสองครับบดินอิสระกับสาวิตรีอมิตรภาย
ชนะลิวเชงกับเบายี่สินคู่ของจีนที่ถอนตัวไป
ส่วนผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
สำหรับ หญิงคู่รอบเดียวกันก็คือซับซีรีแต้รัตนชัยครับที่จับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลที่สามารถเอาชนะเดล่าแฮร์ริสกับรอสดิต้า
รีของอินโดนีเซียไป สองต่อศูนย์ เกม ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คู่สุดท้าย นั่นทำให้พวกเขาได้โควต้าไปโอลิมปิกที่บราซิล
กลางปีนี้ด้วยเช่นกันครับ